ศพของนางทองเพชรชินปัตย์อายุหกสิบเก้าปีเนี่ย

และผู้ก่อเหตุคือลูกแท้เลย
นายสมยุทธ์ชินปัตย์อายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งนายสมยุทธ์ก็ให้การนะ
บอกว่าแม่นั่งสวดมนต์ตามปกติเหมือนกับแม่ทำทุกวันนั่นแหละ
แต่ผมก็เข้าใจว่าแม่บ่นผม
เพราะว่าช่วงค่ำวันนั้นเนี่ยเพิ่งทะเลาะกับแม่
แล้วก็หงุดหงิดก็คุมอารมณ์ไม่อยู่

แม่ลงไปนอนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
คุณผู้ชมตอนเตะเข้าที่หน้าแม่นะ
ดั้งแม่หักแล้วเลือดไหลนองหน้าไปหมดเลยค่ะ
พอตำรวจสอบปากคำนายสมยุทธ์แล้ว
ปรากฏว่านายสมยุทธ์เนี่ยเขาไม่ได้ปกติไง

คือเป็นคนเชื่องช้าความจำไม่ค่อยจะดี

คือผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลระดับปานกลาง
ดังนั้นเมื่อนายสมยุทธ์เขาเข้าใจว่าแม่บ่น

แล้วจากการสอบถามน้องของนางทองเพชรเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านางทองเพชรมีลูกทั้งหมดห้าคน
แต่ลูกก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวหมด
เหลือแต่นายยุทธ์ลูกของนางทองเพชรอยู่ด้วยกันแม่ลูก

เพราะว่าลูกป่วยด้วยอาการทางประสาท

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกก็ไม่เคยก่อเหตุรุนแรงอะไรเลย

รับจ้างทำงานก็เอาตังค์มาให้แม่ตลอดนะคะ
ตอนอายุสิบหกสิบ
เจ็ดปีละเขาไปเฮ็ดงาน หน่วยงานเขา
ตอนเช้า ตอนเช้า นอนแผ่อยู่ในมุ้งเลย
คืนนี้แล้ว แข็งแล้ว แกล้งออกมาหกโมงลูกสาวก็พอเห็นแม่มาใส่
ว่าจะขึ้นไปเบิ่ง ลูกสาวคนที่บ้านอยู่หลังนั้น
โอ้โหพอฟังข่าวนี้อ่านข่าวนี้ก็สะเทือนใจนะคะ

ตัวนายสมยุทธ์ลูกที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ส่งฟ้องศาลจังหวัดบัวใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ